ไปดูอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งสิ่งคุณเคยสงสัยไหม
เครื่องซักผ้าเวลาเราซักไปซักมา
คุณเคยคิดไหมว่าข้างในมันมีอะไรอยู่
เครื่องจงเครื่องจักรเป็นถังที่มันอยู่ข้างใน
ไม่เคยคิดทำไมต้องคิดว่าเครื่องซักผ้ามีอะไร

สังเกตและสงสัย
อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรไปดูฮะ
แต่ก่อนเคยร้ายร้ายร้ายแต่ก่อนเคยร้ายร้ายร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย

จะทุ่มเธอทุ่มเทให้เธอหมดทั้งหัวใจและทุกอย่างเลยทีเดียว

มาเลยไม่ว่าจะมีเสื้อผ้ากี่ผืน
ก็ส่งมาให้ฉันหมดทุกอย่างเลย

คุ้นไหมคุ้นแล้วเรื่องนี้คุ้นนะ

คุณสามีครับอยู่ข้างในเพื่อซักผ้าให้กับคุณภรรยา
โอ้โหเป็นสามีดีเด่นแห่งปี

หรือเครื่องซักผ้าที่บ้านหรือเป็นรุ่นเดียวกันแบบนี้ไหม
ถ้าไม่มีอาจจะต้องติดต่อขอยืมคุณชนะไปช่วยงาน
ส่งมาเลยส่งมาผ้ามีเท่าไหร่ส่งมาเดี๋ยวซักให้หมด นี่